ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ของโรงงานมิงตี้ที่กิ่งแก้ว
ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะคือเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่จบดีแป๊บหนึ่ง
เกิดเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสักยี่สิบกิโลค่ะนะฮะ
กิ่งแก้วกับลาดกระบังคุณผู้ชมก็คือโรงงานผลิตน้ำหอม
หรือว่าน้ำมันหอมระเหยนะฮะในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโซนสาม
ระเบิดตู้มขึ้นมาแบบนี้โอ้โหโอ้โหไอ้ตรงนั้นยังไม่ดับดี
ตรงนี้ขึ้นมาใหม่ทีมกู้ภัยไม่รู้จะแยกร่างยังไงเลย
ใช่ค่ะแต่ความแตกต่างกันของสองจุดเนี่ยที่มิงตี้เคมิคอลเนี่ย
มันอยู่ในพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้กับชุมชนย่านพาณิชย์ด้วย
ส่วนที่จุดลาดกระบังเนี่ยนะคะตรงนี้มันอยู่ในนิคมเลยอยู่ในย่านของโรงงานเลย
ด้านในก็จะเป็นแต่พื้นที่ของโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะก็จะอยู่ห่างกัน
ซึ่งโรงงานนี้ผมเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์เขาจะผลิตพวกน้ำมันน้ำมันหอมระเหย
พวกยาแชมพูต่างที่ส่งให้กับโรงแรมห้าดาวส่งไปขายตามห้างใหญ่ต่าง
ซึ่งมันก็มีแอลกอฮอล์อยู่ในโรงงานค่อนข้างเยอะนะฮะมันระเบิดขึ้นมาเพราะแอลกอฮอล์กว่า เจ็ดหมื่น ลิตรนะคุณผู้ชม
ก็ละหนขึ้นมาดับเพลิงกู้ภัยใช้เวลากว่าสามชั่วโมงเข้าไป
คือมันเกิดตอนหกโมงเย็นเมื่อวานเวลาไล่เลี่ยกันกับเหตุการณ์ที่กิ่งแก้วประทุมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วพอหกโมงเย็นปั๊บที่นี่ก็ระเบิดนะฮะนะฮะก็คือบริษัท ฟอรัล แมนูแฟคเจอริ่ง กรุ๊ป
นะฮะในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโซนสามที่ฉลองกรุงลาดกระบังกรุงเทพมันเป็นจุดที่เป็นโกดัง
เป็นโรงงานผลิตน้ำหอมสบู่แชมพูแอลกอฮอลเจลล้างมือต่างนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ในโกดังนี้มันมีแอลกอฮอลเก็บไว้ตั้งเจ็ดหมื่นลิตร
เป็นถังถังถังถังถังเรียงเรียงกันอยู่นะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในถังขนาดสองร้อยลิตร
แล้วก็อยู่ที่บริเวณด้านนอกของอาคารที่ถูกเพลิงไหม้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยนะฮะใช้รถน้ำสามสิบแปดคัน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งดับเพลิงกู้ภัยลาดกระบังทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบคน
แล้วก็เอาโฟมจากพื้นที่ใกล้เคียงไปช่วยฉีดนะฮะ
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงก็เลยควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด
แม้จะมีคุกกลุ่นมีกลุ่มควันอยู่บ้างด้านในโกดังก็ตามนะฮะ
ก็เหตุการณ์มันจบไปเมื่อคืนแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
เมื่อคืนเนี่ยกู้ภัยเองดับเพลิงเองก็ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้
เกรงว่ามันจะประทุเพราะว่ามันยังคงมีถังแอลกอฮอลอยู่
เมื่อช่วงเช้านักข่าวกลับไปยังพื้นที่นะฮะ
ก็พบว่ามันยังคงมีกลุ่มควันอยู่บ้างนะครับ
บริเวณรอบโกดังเนี่ยฮะก็ยังมีควันลอยอยู่บ้างนะฮะ
รักษาความปลอดภัยดูแลเพื่อไม่ให้บุคคลด้านนอกเข้าไปแล้ว
เพราะอาคารเขาสั่งปิดก่อนเป็นการชั่วคราว
เกรงว่ามันจะซุดตัวเลยต้องปิดกั้นพื้นที่อย่าเพิ่งเข้าไป
นะฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาร
ธนภัยกรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยคปภกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ประเมินเพื่อจะเยียวยา
แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เพราะว่าล่าสุดสำนักงานเขตเขาสั่งปิดไปก่อน
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวอ่าโครงสร้างของโกดังมันจะพังถล่มนะฮะ
เดี๋ยวผู้บริหารของโรงงานตำรวจต่างเข้าไปตรวจสอบก่อนนะฮะ
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วถึงจะให้หน่วยงานอื่นเข้าไปเพิ่มเติม
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
จากว่าตอนที่เกิดเหตุเป็นช่วงของเลิกงานพอดีนะครับ